เราก็จะมีสิ่งดีมอบคืนสู่คุณผู้ชมเหมือนกัน
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการสร้างอาชีพสร้างรายได้
เขาบอกว่ารายได้จากการขายพริกหนุ่มเนี่ยพลิกชีวิตของเขา
ให้แบบร่ำรวยขึ้นมาได้เลยตั้งตัวได้เลยนะคะ
ไปดูกันว่าปลูกพริกทำไมถึงพลิกชีวิต
นี่ ยอด เฮ้ยมันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ

ค่ะไปกันที่ตำบลห้วยเจริญราชนะคะอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
เกษตรกรที่นี่เขาหันมาปลูกพริกหนุ่มนางพญา
เขาบอกว่าขายดีมากขายดีจนพลิกชีวิต
สร้างรายได้กว่าหนึ่งแสนบาทต่อปีคุณ
ปีหนึ่งเป็นแสนถือว่ารายได้ดีนะ
สำหรับเกษตรกรปลูกพริกที่พลิกชีวิตขึ้นมา ไม่ธรรมดา
คุณอำพรจอมเที่ยงเกษตรกรท่านนี้นะคะที่เขาปลูกพริกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาลองหันมาปลูกพริกหนุ่มนางพญาเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ปรากฏว่าโอ้โหคุณดูเนี่ยดูพริกสิดกไหมโอ้
กมากเลยเขียวมากใหญ่มากได้ผลผลิตดีมากแถมราคาก็ดีมาก
เหรอ โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าหนาวแบบนี้ ผลผลิตพริกหนุ่มเนี่ย ครับ
ทำให้ราคาในตลาดมันราคาค่อนข้างสูงก็สร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเองได้ดีมาก
ไปฟังเสียงคุณอำพรกันหน่อยนะคะว่ามีเทคนิควิธีการขายยังไงบ้าง
จะขายเฉพาะในในสวนนี้แล้วก็จะมีแม่ก้ามาฮับเนาะแม่ก้าไปฮับไปขายแล้วขายในตลาดบ้านเราเห็นไหม สร้างรายได้ได้ประมาณเดือนละเฉพาะพริกเนี่ยจ้ะ โดยประมาณ พริกนี่ ประมาณสัก อืม เกือบหมื่นเหมือนกัน โอ้โหเนี่ยค่ะขายดิบขายดีคุณดูนะพริกเนี่ยใหญ่
และก็ยาวแล้วก็อวบอิ่มมาก
คุณนี่การันตีจากรายได้ที่พี่อำพรเขาบอกเลยนะ
ถ้าเฉลี่ยบวกลบคูณหารอะไรกันไปแล้ว
รายได้เฉลี่ยประมาณปีละหนึ่งแสนบาทนะคะ

ก็ถือว่าสร้างรายได้ได้ดีมาก
เลยแล้วถ้าเกิดว่าผลผลิตมันมีความสวยงามแบบในปีนี้
คุณเห็นไหมรับรองเลยว่าโอ้โหรับทรัพย์กันไปเหนาะเลยล่ะ
ก็นับว่าอาชีพการปลูกพริกหนุ่มเนี่ยนะคะอันนี้คือพริกหนุ่มนางพญา
พริกหนุ่มสดในพื้นที่ตำบลเจริญราชอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้ดีมากเลยนะคะ
ช่วงนี้เกษตรกรหลายต่อหลายรายก็เริ่มหันมาปลูกพริกหนุ่มแบบนี้
เพื่อจำหน่ายกันมากขึ้นแล้วเห็นแบบนี้ก็อยากจะไปปลูกพริกบ้างเหมือนกันนะคุณชนะเนาะ
คุณพอจะมีที่ว่างสักข้างบ้านหรืออะไรไหม
มี ผมมีที่ดินพร้อมกับหนี้สินให้คุณเลยคุณใบตองคุณจะเอาไหมเหรอ
มีบ้านแล้วมีที่ดินแล้วก็มีหนี้สิน
หนี้สินให้ด้วยเดี๋ยวผมยกให้หมดเลย

คนกันเองอุตส่าห์แถมให้ดูซิไม่ยอมเอา
ของแถมดี คุณจะเอาไหม คุณจะเอาไหม

หัวหมอแบบนี้เลิกครบ

จะได้รับไปด้วย เอาแค่สองอย่าง เอาเป็นว่าไม่ต้องเอาอะไรเลยคุณเก็บไว้ของคุณดีกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีที่หรือว่ามีทางอะไรอย่างเงี้ยมีที่ดินที่ไม่เกี่ยวกับหนี้สินนะนะแบบ คุณชนะเนี่ยนะครับ
ก็ลองดูแล้วกันคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นรายได้เสริมที่จะสร้างอาชีพให้กับเราได้เล็กน้อย
ลองดูว่าวิธีการปลูกพริกหนุ่มสดแบบนี้มันจะได้ผลผลิตยังไงแล้วก็มีวิธีการปลูกยังไง
แต่ก่อนอื่นก็คือจะต้องทำการศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าพืชพันธุ์แต่ละอย่างเนี่ยมันให้ผลผลิตแบบไหนมัน
เลี้ยงดูต้องใส่ใจกันขนาดไหนก็ลองเลือกเอาแล้วกันว่าอะไรที่มันเหมาะกับนิสัยใจคอของเรา
การปลูกผักการทำไร่ทำสวนมันเหมือนกับการเลี้ยงสัตว์อะเพราะว่าเราต้องรู้จักนิสัยใจคอของตัวพืชพันธุ์เพราะว่าทุก
อย่างมันเป็นสิ่งมีชีวิตต้องใช้การใส่ใจดูแลถ้าคุณตั้งใจจริงมันก็จะให้ผลผลิตกับคุณออกมาแบบนี้ค่ะ
อือ
ฉันปลูกไว้แต่ไม่เคยตัดเลย

ผมนึกว่าต้นไม้นะบอกว่าสูงเท่านี้

ถ้าย่าสูงขนาดนี้ผมว่าเป็นบ้านล้างแล้วล่ะครับ

ต้องแหวกขนาดนั้น คุณก็รักธรรมชาติป่ะ

ขียว เออถ้าชอบธรรมชาตินะ
ปล่อยมันก็ขึ้น

บางทีมีดอกย่าปลิวมา พอแล้วดอก